เมื่อวานนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นสำหรับแวดวงดาราศาสตร์อวกาศ
คือจริงสำหรับเราคนธรรมดาก็รู้สึกตื่นเต้นนะ
ได้ยินคำว่าหลุมดำมานานมาก
คือเราคิดมาตลอดว่าหลุมดำเนี่ยเป็นสิ่งที่
มนุษยชาติไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า

แต่ล่าสุดเนี่ยมีนักดาราศาสตร์เขาเผยแพร่ภาพหลุมดำออกมา
ซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมมันตื่นเต้น

มันต่างจากที่เราเห็นในหนังเหมือนกันนะ
ในหนังเราจะเห็นภาพเป็นสีคลื่นสีดำวน

มันเหมือนเป็นสีทองอะไรอย่างนี้นะ

ภาพที่เห็นเป็นภาพของหลุมดำที่ทีมนักดาราศาสตร์ถ่ายเอาไว้ได้

ห่างจากโลกห้าร้อยล้านล้านล้านกิโลเมตร
กี่ล้านนะสาม ห้าร้อยล้านล้าน
ไปถึงดาวภูโตนู่นนะฮะใหญ่กว่านะครับมากเลยนะครับ
สำหรับการถ่ายภาพหลุมดำขนาดมหึมาเนี่ยนะฮะทีมนักดาราศาสตร์ต้องใช้เวลาราวสองปี
นับตั้งแต่เริ่มโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยใช้นักดาราศาสตร์กว่า สองร้อย คน
และที่สำคัญคืออุปกรณ์การถ่ายภาพหลุมดำที่ต้องใช้เรื่องของเครือข่ายกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่
แปดแห่งที่ตั้งอยู่รอบโลกอะคุณผู้ชมนะฮะสำหรับหลุมดำนั้นเนี่ย
นะเขาบอกว่าเป็นวัตถุในเอกภพที่มีแรงโน้มถ่วงสูงมากจนไม่สามารถมีอะไรออกจากหลุมดำได้
แม้แต่แสง ซึ่งหลุมดำนี้เป็นเหมือนหัวใจของการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกหลายคน
อย่างอัลเบิร์ตอันสไตน์เจ้าของทฤษฎีสัมพันธภาพเมื่อกว่าร้อยปีก่อน
โดยมีโดยที่ผ่านมาเนี่ยภาพหลุมดำที่ปรากฏตามสื่อเนี่ยเป็นเป็นแพทย์กราฟิก
ค่ะเออไม่มีใครเคยเห็นอืมเป็นการจำลองขึ้นมาจากคอมพิวเตอร์แต่เนี่ยคือภาพถ่ายจริงจริง
ทำให้มวลมนุษยชาติได้เห็นแล้วว่ามันมีอยู่จริง เออมันน่าตื่นเต้นนะ อืม ใช่
อนาคตมันจะมียานอวกาศทะลุเข้าไปหลุมดำแล้วไปโผล่อีกโลกนึงหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ก็ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่บนดาวโลกได้มันก็ต้องมีดาวอื่นๆบ้างแหละนะที่มันมีสิ่งมีชีวิตอยู่รอติดตามกันต่อไปนะคะ